จบไปแล้วสำหรับดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
แต่ว่าเรามีมาให้สนุกต่อเนื่องเลยค่ะ
เอาใจแฟนละครแก๊งป่วนสืบข่าวออนแอร์ต่อ
วันนี้วันแรกเลยนะคะเนื้อเรื่องเนี่ย
ก็จะเป็นข่าวที่คนไทยเราน่าจะคุ้นเคย
แล้วก็ดูผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

สถานีข่าวออนไลน์แดนอีสานเมืองโคราช
ลีลาทำข่าวแบบถึงลูกถึงคนรับประกันความป่วนนะจ๊ะ
เรื่องนี้นักแสดงชื่อดังมาเพียบ
ไม่ว่าจะเป็นคุณชินชินวุฒิคุณแป้งสรรชัด
คุณนนวรวัฒน์นะคะคุณเล็กสมชายค่ะ
คุณหยาจัญญาคุณดาวพิมพ์ทอง
แล้วก็คุณอีทโปรงลางสะออนด้วย

วันนี้วันแรก หกโมงเย็นเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ